คุณผู้ชมคะวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ
จะมีการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนที่ประเทศมาเลเซีย
เช้าวันนี้เราจะมาพูดคุยกับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
รวมถึงน้องที่จะไปร่วมแข่งขันภายในงานด้วยนะคะ
ขอต้อนรับท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานท่านกรีธาสบโชคค่ะ

สวัสดีน้องด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องก็จะไปร่วมแข่งขันในกิจกรรมนี้นะคะ
อยากให้ท่านพูดถึงการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งนี้หน่อยค่ะ
วัตถุประสงค์คืออะไรรายละเอียดของการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะครับ
ครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับในการแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่
ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเนี่ยนะครับ
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน ห้าเก้า นี้นะครับ
มันแข่งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ค่ะ
และอาเซียนเขารวมตัวกันแข่งดำเนินการมาตลอดนะครับ
ทีนี้ประเด็นก็ในวัตถุประสงค์ที่สำคัญของเอ่อการแข่งขันนี้มี สี่ ประการนะครับ ค่ะ
ประการแรกก็คือเพื่อพัฒนาทักษะการประกอบอาชีพของแรงงานให้การทำงานเยาวชนมีฝีมือที่ดีขึ้นนะครับค่ะ
วัตถุประสงค์ที่สองนะฮะเพื่อส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกเนี่ยร่วมกันศึกษาแล้วก็การฝึกอาชีพต่างๆนะครับ
อันที่สามเพื่อกระตุ้นนะฮะให้เกิดความร่วมมืออย่างใกล้ชิดระหว่างภาครัฐนะภาคเอกชน ภาคอุตสาหกรรม องค์กรนายจ้างลูกจ้าง แล้วก็ภาคการศึกษานะครับ ค่ะ อืม
วัตถุประสงค์ที่สี่ก็เพื่อเป็นเวทีในการสร้างความยอมรับนะครับด้านความเป็นเลิศทางด้านฝีมือในภูมิภาคอาเซียนของเรา นะครับผม ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านๆมาเราประสบความสำเร็จขนาดไหนคะท่านคะ ครับ
ที่ผ่านๆมาผมขอเรียนอย่างนี้ว่า ของประเทศไทยเราเนี่ย ประสบความสำเร็จในอันดับต้นๆนะครับ ค่ะ
ได้เหรียญมาเรื่อยๆนะครับเหรียญมากเหรียญน้อยได้ที่สองที่สามได้ที่สี่ที่ห้าที่หกนะครับมาตลอดนะครับ
ผมอยากจะยกตัวอย่างเช่น ในปี สองพันห้าร้อย ในปีแข่งครั้งที่สิบที่ประเทศ เวียดนามนะครับ ค่ะค่ะ
เราก็ได้มาถึงฟ้ามาถึง หก เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญ เงิน สี่ เหรียญทองแดงนะครับผม อืม ค่ะ ค่ะที่น่าส
ความหลากหลายในแต่ละ สาขาที่เยาวชน ไทยทำได้ ตั้งแต่ขาแรก เลยที่ครองแชมป์มาตลอด คือบริก มิ้วเองเนี่ยเคยไป ทำงาน พิธีกร ให้ กับกรมพัฒนา ฝีมือ แรงงานนะ คะ หลายๆครั้งที่มี การจัดการแข่งขันแบบนี้
เห็นความภาคภูมิใจของน้องเยาวชนของคนที่ไปร่วมแข่งขันด้วยครั้งนี้เนี่ย
ท่านอธิบดีคาดหวังกับการแข่งขันครั้งนี้ยังไงบ้างคะที่มาเลเซีย
ครั้งนี้เนี่ยเราก็เก็บตัวมาเป็นเวลา หก เดือนนะครับ แล้วก็เก็บตัวกับอาจารย์ที่ปรึกษาที่ ช่าง อาจารย์สถาบันแล้วก็ภาคธุรกิจต่างๆที่เขาสนับสนุนเรานะครับ ค่ะ
คาดหวังปีนี้เราคาดหวังไว้ เจ็ด เหรียญทองนะครับ เหรียญทองแล้วก็ สาม เหรียญเงินนะครับ และก็ สี่ เหรียญทองแดงครับผม อืมค่ะค่ะ
คาดหวังขนาดนี้ค่ะน้องๆทำได้ไหมคะ สู้ ไหมคะ เดี๋ยวให้เล่ากันหน่อยขอตัวแทนนะคะว่าน้องๆไปแข่งในสาขาอะไรบ้างแล้วก็มีลักษณะเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังหน่อยนะคะใครจะเป็นตัวแทนดีเอ่ย ทำได้ สู้ ค่ะ ทำได้ ครับสู้ครับ
แล้วก็ผู้ฝึกสอนค่ะ ช่วยกันคิด
โดยการคะแนนนะคะจะมี
การวัดจากการใช้สันมือค่ะ
เป็นการไฮยีนค่ะ แล้วก็ ค่ะ
การความคมชัดของผ้าค่ะ
เขาดูละเอียดหมดเลยการใช้มือความคมรูปทรง

ค่ะ จับเวลาด้วยใช่ไหมคะอ๋อ

ก็ใช้เวลาฝึกนานอยู่เหมือนกันค่ะ

ค่ะหกเดือนนี้ก็นั่งฝึกกันเลย ใช่

ทางด้านนี้ก็จะเป็นสาขากราฟิกดีไซน์ครับ ค่ะ
ทางเราก็จะทำทั้งหมด สาม วัน
ส่วนเราก็ออกแบบกันวันละ หก ชั่วโมง
ทางเราก็ได้ฝึกซ้อมกันตลอด หก เดือน

ผลงานที่ออกมาก็จะเป็นทำนองนี้ที่เตรียมตัวกันไป ค่ะ
ทางผมสองคนและอาจารย์ที่มาฝึกสอนก็

หนักขนาดไหนที่บอกติวเข้มกันหนักเนี่ย
มีการนัดไปตรวจงานกันร้านอาหารข้าง นอกบ้างอืม
ก็มีดึกๆดื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ค่ะ

ผมก็คือสาขาเทคโนโลยีงานเชื่อมครับ

ค่ะ ก็ คือที่เห็นข้างหน้านี้ใช่ไหม คะก็ จะมีใช่ครับ
ภาชนะรับแรงดันครับ แล้วก็
จะมีอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลส
แล้วก็ไอ้แผ่นเหล็กต่อชนครับ

งานเชื่อมนี้เขาให้คะแนนตรงจุดไหนยังไงบ้างคะ
เป็นจุดตรวจเรื่องของระยะขาจาก จากตรงนี้ ค่ะความ ละเอีย

ซึ่งจะเป็นงานฝีมือล้วนเลยครับ
และอีกมุมนึงล่ะคะเชิญเลยค่ะ
ผมเป็นตัวแทนสาขาระบบเทคโนโลยีทำความเย็นครับ

เชื่อมท่อทองแดงครับ
แล้วก็โมดูลที่สองก็คือทำลานสเก็ตขนาดเล็ก

ไม่ได้จะยกแอร์มาให้พี่ดูอะไรอย่างนี้นะ

ละสาขานะคะอะเชิญค่ะ ค่ะอย่างสาขาเรานะคะก็ยังคงฝึกซ้อมต่อ

ทนฝึกซ้อมทุกวันครับ ครับผม ค่ะ เราได้เห็นความตั้งใจของน้องๆนะคะ
ท่านอธิบดีค่ะแล้วก็เป็นความหวังของคนไทยด้วยที่จะไปคว้าเหรียญในการแข่งขันฝีมือแรงงานที่มาเลเซียในครั้งนี้นะคะ
อยากให้ท่านปิดท้ายเชิญชวนคุณผู้ชมเชิญชวนประชาชนให้ติดตามการแข่งขัน
แล้วก็ได้เห็นความสำคัญของการแข่งขันฝีมือแรงงานด้วยนะคะ
ครับผมผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านทุกสาขานะครับ
ร่วมส่งกำลังใจไปเชียร์ผู้แทนเยาวชนของประเทศไทยในการแข่งขัน ฝีมือแรงงานอาเซียนครั้งที่ สิบเอ็ด นะ
ให้น้องๆเขาได้ฟ้าเหรียญรางวัลมาให้แก่ คนไทยของเราทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เป็นภาคภูมิใจของคนไทยด้วย
ประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในการ แข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนนะครับ อืม ค่ะ
ครั้งที่ สิบสอง นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึงวันที่ สี่ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
ตรงนั้นก็อยากจะให้พวกเรามาเชียร์เป็นกำลังใจอีกสองปีข้างหน้า

คุณผู้ชมคะก็ฝากเป็นแรงใจแล้วก็เชียร์น้องด้วยนะคะ
สำหรับการแข่งขันฝีมือแรงงานที่กำลังจะมีขึ้นนะคะ
ที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ย
เมืองไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันด้วยนะคะ
ส่งใจกันมาค่ะแล้วก็อยากจะเห็นถึงความสำคัญ
การแข่งขันฝีมือแรงงานอาเซียนด้วยนะคะ
วันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
และน้องทุกคนที่มาร่วมรายการเช้าวันนี้นะคะ